แต่พูดณวันนี้พี่หมอเรายังพูดในฐานะฐานะฝ่ายค้านอยู่นะ

เมื่อสักครู่เนี่ยที่ได้ยินเนี่ยคือบอกว่าคิดว่าปัญหาเนี่ยมันแก้ไม่ได้
หรือจะบอกว่ามันเป็นวาธกรรมมันเป็นปัญหาที่พูดอยู่ซ้ำๆ
ผมก็ดีใจอยู่จุดหนึ่งนะครับที่บอกพูดซ้ำๆ
แสดงว่าคุณทราบปัญหาแล้วที่คุณวิโรจน์พูดยาวๆเมื่อกี้เนี่ย
เขาบอกว่าพูดอยู่ซ้ำๆแปลว่ารู้ปัญหา

ต้องกลับมาดูว่าจุดแข็งของสองปสามปอะไรเนี่ย
คืออะไร มันคือเรื่องความมั่นคงครับ
ถ้าคุณทำความมั่นคงให้ดีนะ เศรษฐกิจคุณจะบกพร่อง
อย่างที่ผ่านมาปราบปรามโควิดบกพร่องอย่างที่ผ่านมา
เรื่องสวัสดิการสังคมเรื่องอะไรก็ว่าไปเนี่ย

แต่จุดแข็งซึ่งต้องเป็นเรือธงของทั้งสามปอคือเรื่องความมั่นคง
คุณออก กฎหมา ยที่ เข้มงวดแต่มีการบังคับใช้ที่หย่อนยาน Belum, belum.

ตอนนี้ประชาชนเราพูดถึงเรื่องทุนจีนสีเทาบ้างอะไรบ้าง
ในเน็ตในออนไลน์เขาบอกว่าทุนจีนสีเทาเนี่ย
มันเป็นลูกน้องของทุนไทยสีเขียวอีกทีนึงเนี่ย

ทีนี้คำตอบที่จะบอกว่าพูดซ้ำอยู่นั่นน่ะวาทกรรม

ลูกหลานเขาติดยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมืองแล้ว
ยังมาภูมิใจว่าจับได้เยอะจับได้เยอะ
ยังมาภูมิใจว่าอะไรว่าไปยึดทรัพย์ได้เยอะ
มันต้องให้มันติดกันทั้งประเทศถึงจะภูมิใจมากกว่านี้เหรอ
มันไม่ใช่ คือเอาไปทำ
ทหารเนี่ยที่เขาพูดเนี่ยบอกว่าปีนึงเนี่ย
คุณมีพลทหารอยู่แสนคน พรมแดนก็มีแค่เนี้ย
ชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นบอกเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย
ถ้าทหารจริงจังในการที่จะไปกำกับดูแล
ที่ผ่านมามันคือการหย่อนยาน แล้วปล่อยให้มีพฤติกรรมเลียนแบบ
ก็ตั้งแต่เราเห็นแล้วไม่เคยมีข้าราชการระดับสูง
ที่โดนเข้าไปตรวจค้นห้องทำงานแล้วเจอเงิน
ข้าราชการระดับล่างต้องส่งเงินขึ้นมา
เขาก็รับกันไปทอดทอดทอดทอดทอดทอดมาจนกระทั่งต้องส่งจากล่างสุด
ล่างสุดก็บอกว่าเพื่อให้มีตำแหน่งอยู่ได้
เพื่อให้ตัวเองสามารถที่จะรับราชการอยู่ได้และเจริญก้าวหน้า

เขาก็ต้องไปรับสวยรับอะไรจากผิดกฎหมายไง

จุดแข็งของสองปสามปคือคุณต้องทำตรงนี้ให้เด็ดขาด
อยู่มาแปดปีแล้วแม่งแย่ลงเรื่อยๆแย่ลงเรื่อยๆแย่ลงเรื่อยๆเนี่ย จุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เก็บซ่อนสารพันปัญหา ภาคใต้ของไทยจะมีโอกาสทางการค้าใหม่ๆ เพิ่มได้อีกหรือไม่ ปัญหาต่างๆที่คา
คาซังจะแก้ได้จริงหรือ พบการขับเคี่ยวทางความคิดวิสัยทัศน์จากตัวแทนพรรคการเมือง เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก สดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ห้า พฤษภาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เริ่มใหม่ไทยแลนด์ คุณเป็นผู้ตัดสิน